ว้าว มาแล้ว

อันนี้

มาที่นี่ค่ะ แล้วจะไม่ผิดหวัง
มาแล้วค่ะ อีกหนึ่งความพิเศษนะคะ
อันนี้เสิร์ฟพร้อมกับ Arborico แฮม
White truffle กิโลละหนึ่งแสนบา
ไม่อยากจะเชื่อว่าจะอร่อยขนาดนี้เลยจริงๆอะ

เป็นริซอตโต้เนี่ยยกเข้าไปใส่ชีส
แล้วก็ใช้ความร้อนของริซอตโต้เนี่ย
ทำให้ชีสมันละลาย แล้วก็ติดผสมผสานคลุกเคล้ากันมา
เสร็จแล้วเชฟก็จะเสิร์ฟสดกับ white truffle ตรงหน้าเราเลย

อันนี้เป็นเส้นสดที่ร้านทำเอง

สำหรับเพื่อนๆที่ชอบอาหารไทยอีสาน

ที่มีเฉพาะภายในเดือนนี้เท่านั้นนะคะ

ก็จะเป็น lobster ที่หาได้ในไทย
อันนี้ก็คือนำเข้ามาจากแคนาดาเลย
ก็ยังมีเมนูเครื่องเคียงอื่นๆอีกเยอะแยะเลยค่ะ

แกงลาวที่เซ็กซี่ที่สุดในโลกนะคะ

แล้วก็มีลาบแซลมอนอันนี้เนี่ย

แล้วก็มีคอหมูย่างด้วยอร่อยมาก
อันเนี้ยคือประทับใจมากจริงๆในทุกเมนู

ถึงแล้วค่ะ อีกร้านหนึ่งที่แนะนำเลยนะคะ
อันนี้เป็นอาหารสไตล์ยุโรปฟิวชั่น

อันนี้คือดีมาก มีความเป็นอิตาเลียนอย่างที่บอก

มีโฟมนมเนียนนุ่มอยู่ข้างบนนะคะ

ถัดไปอันนี้เป็นวาซาบิมัทฉะเหมือนกัน

เป็นวาซาบิที่มาก่อนมัทฉะ

อืม อันเนี้ยมีกลิ่นดอกไม้ มีกลิ่น elderflower อันเนี้ย อันเนี้ยชอบ ชอบมากเลย
สดชื่นมาก ทั้งวาซาบิ และ elderflower หมดนี่ก็เลย สิบ สิบ สิบ ค่ะ
Homemade อะสไตล์ create มาก อันเนี้ยที่เห็นนะก็คือเมนู signature ของช่วงนี้เท่านั้นนะคะ
ต้องมาช่วงนี้เท่านั้นนะคะ อืม refreshing มาก อืม อร่อยมาก ราสเบอร์รี่มันก็จะมีความแบบตัดเปรี้ยว
นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบดีมาก
อันเนี้ยเป็นชานมไข่มุกน้ำตาลทรายดำ อืม ดีมากจริง
อร่อย อร่อย อร่อย อร่อย
ดีมากจริงต้องมานะคะ ที่สุดที่นี่ที่เดียวมาค่ะ
มาถึงอีกร้านหนึ่งค่ะ ข้าว Dessert Cafe ร้านขนมไทยร่วมสมัยนะคะ
ซึ่งเมนูที่รังสรรค์มาเนี่ยคือเกิดจากของเชฟวิชิตมุกุระ
ขนมที่ทำเนี่ยมันจะมีความเป็นรสชาติของแบบอาหารไทยลงไปในนั้นด้วย
อย่างเมนูข้างหน้าที่เป็นเมนูพิเศษ ซึ่งมีเฉพาะในเดือนนี้เท่านั้นนะคะ
ชื่อว่าเค้กต้มยำ เสิร์ฟพร้อมกับหวานเย็นตะไคร้มะนาว
อันนี้คือแบบดูเข้ากันมากแล้วก็ดูแบบ refreshing มากๆจริงๆ
รสชาติเครื่องต้มยำชัดเจน แต่ว่าก็ blend เข้าไปได้ดีกับแบบตัวเนื้อของขนมปังอะ
หลังจากทานอาหารคาวมาแล้วทั้งวันนะ อันนี้ก็คือสดชื่นแบบ ดีมาก
เนี่ยดูหน้าตาสิ มีความสุขแค่ไหนอะ

พลาดไม่ได้เลยค่ะ ที่นี่ที่เดียว
ที่ที่จะมีเมนูพิเศษเฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะคะ

เจอกันนะคะ บาย